คุณผู้ชมครับสลับลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยครับ
เขาบอกว่าทวงหนี้ครั้งนี้โหดจริง
มีการพูดถึงขั้นว่าจะมีการขู่ฆ่าด้วยเหรอเนี่ย
กลัวแบบนี้ทำยังไงเจอแบบนี้ทำยังไง

ว่ามันจะให้ทำยังไงเออดูที่ว่ามันจะมาฆ่าไหมยังไง
มันไม่เป็นไรหรอก เรื่องนี้ก็มันไม่ใช่ผิด
มันไม่ใช่เป็นเรื่องถูกกฎหมายเขาไม่เขาไม่โกงหรอกน้อง
เขาไม่โกงแต่ว่าบางวันเขาไม่มี
ก็มาวางผมก็ให้ขาดแล้วไง เออแล้วเขาเขาเขาไม่มีแต่เขาไม่โกง เออน้องไม่ต้องห่วงว่าเขาจะโกง ไม่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้เป็นไรพี่อย่ามายุ่งครับผมไม่ชอบ พี่ก็ไม่ชอบนะ พี่ไม่ชอบนะน้องก็กลับไปดูที่ว่านายจะทำไง เออ
คุณผู้ชมครับดีเจดอนครับหรือว่าพี่ดอน
อายุ หกสิบสอง แล้วเนี่ยนะฮะก็เป็น

จัดรายการวิทยุชื่อดังในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยไปร้องเรียนกับนายกสมา
คมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช คุณยุทธนาแต่งวงครับบอกว่า
จริงนะ ดีเจดอนเนี่ยเขาพูดตรงๆว่าเขาตกอับ ตกอับเพราะโควิด สิบเก้า
เงินที่เคยมีตอนนี้มันก็ขาดมือไม่คล่องมือเหมือนเมื่อก่อน
ที่เคยได้จากพวกสปอนเซอร์รายการเนี่ย
มันก็ไม่ได้มีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ทำยังไงอาชีพดีเจต้องหยุดครับ
ต้องยุติการจัดรายการวิทยุ
แล้วมาช่วยเมียขายไก่ย่างขายอาหารกล่อง ค่ะ
เขาก็ไม่ได้แข็งแรงครับคุณขวัญคุณผู้ชม
เบาหวานแล้วมีความดันอีกครับ
โอ้โหคือเงินก็ไม่มีเมียก็ป่วย
งานที่เคยทำแล้วได้เงินดีก็ไม่ได้
ก็เลยต้องรับภาระหาเงินทั้งหมดครับ

ชักหน้าไม่ถึงหลังต้องไปกู้เงินและเป็นหนี้นอกระบบ

จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายวันนี่ก็วันละร้อยแล้วนะครับ
แล้วต่อมากู้เพิ่ม
จากหนึ่งหมื่นเป็นหมื่นห้าเบี้ยที่ต้องจ่าย
จ่ายดอกแต่ละวันเนี่ยมันก็ต้องขยับมาเป็นวันละสามร้อย

เนี่ยฮะ ครั้งแรกคือ ห้าพัน อ้อ
ครั้งที่สองหมื่นหนึ่งครั้งที่สามค่ะ
แหมมันก็ยังหาเงินไม่พอใช้อยู่ดี
เฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยกว่าหนึ่งปีเนี่ยคิดเป็นเงินก็หลักแสนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเงินต้นที่กู้เท่าไหร่นะ
เงินต้นเนี่ยรวมแล้วก็ประมาณสักเท่าไหร่ได้
แล้วทำไมดอกเบี้ยมันหลักนั้นเลยอะ

มันคิดเป็นดอกรายวันด้วยไงคุณขวัญ
ดอกรายวันจากที่เคยวันละร้อยต้องจ่าย

คือเฉพาะจ่ายดอกย้ำนะครับ
ปีกว่านี่ก็เป็นเงินกว่าแสนแล้วฮะ
ดีเจดอนบอกอีกครับเดือดร้อนหนักมาก
แล้วหลังต้องหาเงินมาผ่อนดอกทุกวัน
ก็ไม่ทันก็มีค้างจ่ายถูกโทรทวง
หลังๆมีตามขู่มาถึงร้านก็มี
ต้องหนีครับ คือต้องหนีอะ อืม
เพราะว่ากลัวกลัวว่าเมียจะไม่ปลอดภัย
กลัวว่าเมียเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เกิดเจอเรื่องแบบนี้ปั๊บแล้วช็อกขึ้นมา
ด่วนจากไปไม่ทันร่ำลาทำยังไงเนี่ย
เพราะอะไรเขาไม่เคยบอกเมียนะครับ
ไม่เคยบอกเมียให้รู้นะครับว่ามีการไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบ
มาปิดเมียปกปิดเรื่องนี้เอาไว้
กลัวเมียไม่สบายใจแต่มาถึงตอนนี้
เป็นไงเป็นกันรักตัวกลัวตาย
เป็นห่วงความปลอดภัยของเมียครับ แสนกว่าแล้ว ซื้อนู่นซื้อนี่มาได้กินข้าวบ้างก็เหลือร้อยสองร้อยแล้วเนี่ยก็เก็บไว้ให้ค่าดอกเขา ถ้าไม่ให้เขาเขาก็จะมาเช้าในร้าน ก็คือการที่ผมไปยืมเงินเนี่ยผมปิดบัง
มาตลอด ไม่อยากให้เขากระเทือนใจ เพราะว่าตัวเองก็พอมีคนรู้จัก แต่กะว่าไปยืมไม่นาน พอยืมแล้วมันก็เป็นพ่อค้าหมู ก็แรกๆก็ส่งดีอะนะระยะหลังมาก็มีข้ามบ้างวันหนึ่งแล้วเราก็โดนว่านะเดี๋ยว
ยังไงก็จะควบให้ คือให้มันพ้นบางทีให้มันพ้นจากอารมณ์ของเรากำลังขายของ สถานการณ์ที่เปิดร้านอยู่ ไม่อยากจะให้โทรศัพท์คุยมาที่มันทำพูด อ่า สถานการณ์ตอนนั้นไปก่อน กวนใจ เนี่ยครับ เบื้องต้นครับ คุณพี่เสื้อขาวนั่นคือ
นายกสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช
ฟังเรื่องราวแบบนี้หัวอกของคนทำงานสื่อเหมือนกัน

คงไม่สามารถจะใช้หนี้ทั้งหมดได้หรอกครับ
แต่ว่าอย่างน้อยคือซื้อเวลา หนึ่งพัน เนี่ย
กับการซื้อเวลาเอาไปผ่อนจ่ายดอกเบี้ยเขานะพี่ดอนนะ
อาจจะซื้อเวลาได้อีกสัก สองสาม วันครับ

คือปรึกษาเจ้าหน้าที่หน่อยฝ่ายกฎหมายจะว่ายังไง
เรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งเงินกู้นอกระบบหรือการทวงหนี้โหดเนี่ย
จะมีวิธีการป้องปรามยังไงบ้าง
ในทางหนึ่งเจ้าหนี้เองก็คงจะต้องระมัดระวังแล้วแหละ
แต่อีกทางหนึ่งเองเนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยครับ
เมื่อเลือกตัดสินใจไปกู้หนี้นอกระบบแล้วเนี่ย มันมีความเสี่ยงสารพัดเลยนะฮะ เดียวครับ เขาคง
ก็เห็นใจแล้วค่ะบางคนเขาก็หาทางออกไม่ได้จริงนะคะ